ตอนนี้ก็มีความชัดเจนแล้วนะคะว่าผู้ที่มีรายได้น้อยที่ลงทะเบียนไว้กับรัฐบาลนั้นจะได้รับสวัสดิการช่วยเหลือจากภาครัฐ
ซึ่งก็เป็นค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเรื่องของค่าเดินทางนะคะแล้วก็ส่วนลดในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆ
ซึ่งก็อยู่งบอยู่ภายในงบประมาณถึงกว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะ
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือคอรมอเห็นชอบโครงการประชารัฐสวัสดิการ
เพื่อให้ความช่วยเหลือกับผู้มีรายได้น้อยผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
มีผู้ได้รับสิทธิ์ สิบเอ็ดล้านหกแสนเจ็ดหมื่น คน
ที่มีผู้มีรายได้มากกว่า สามหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อปี
และผู้ที่มีรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปีค่ะ
ได้รับวงเงินผ่านบัตรเฉลี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า บาท จนถึง หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบห้า บาทต่อคนต่อเดือนนะคะ
สำหรับค่าใช้จ่ายในครัวเรือนเนี่ยประกอบด้วย
ค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
สินค้าเพื่อการศึกษาแล้วก็วัตถุดิบเพื่อเกษตรกรรม
ซึ่งจะได้รับเป็นส่วนลดค่าสินค้าที่อยู่ในร้านธงฟ้าประชารัฐ
แล้วก็ร้านอื่นที่กระทรวงพาณิชย์กำหนดค่ะ
ถ้าหากมีรายได้สูงกว่า สามหมื่น บาทต่อปี

แต่หากรายได้ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อปี

นอกจากนี้ยังมีส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม
จากร้านค้าที่กระทรวงพลังงานกำหนด สี่สิบห้า บาทต่อคนต่อ สาม เดือนนะคะ

จะได้รับวงเงินค่าโดยสารรถเมย์ห้าร้อยบาทต่อคนต่อเดือน
ค่าโดยสารรถบขศห้าร้อยบาทต่อเดือนนะคะ
ค่าโดยสารรถไฟ ห้าร้อย บาทต่อเดือน
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีบอกว่า
เงินช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยรอบนี้เป็นระยะที่หนึ่งค่ะ
อาจจะเป็นแค่วงเงินจำนวนนึง
ถ้าวงเงินในบัตรหมดก็ต้องจ่ายเงิน
ถือว่าเป็นการช่วยลดภาระให้ส่วนหนึ่ง
แล้วก็ช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อยจริง
ถือเป็นการลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริง

ไปฟังเสียงของท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะแหมได้ทั้งหมดขึ้นรถทั้งหมดไม่ได้ มันก็เป็นจำนวนวงเงินวงหนึ่งครับบัตรที่ไปรูดขึ้นไปก็ขึ้นรถเพราะบัตรหมดคราวนี้ก็
ต้องจ่ายตังค์แล้วนะเออก็ไปช่วยอะลดภาระให้
คือการลดความเหลื่อมล้ำอย่างแท้จริงนะไม่ใช่วา
โปรยไปให้ทุกคนไม่ได้ นายสมศักดิ์เกียรติชัยลักษณ์รองอธิบดีกรมการค้าภายในเปิดเผยว่า วันพรุ่งนี้นะคะจะเชิญผู้ผลิตสินค้า ห้า รายเดิม

ที่ได้วงเงินส่วนลดในการซื้อสินค้าภายในร้าน
เบื้องต้นสินค้าที่ให้เป็นส่วนลดจะเน้นไปที่สินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน
ไม่ต่ำกว่า สี่สิบแปด รายการค่ะ